นักแสดงไอเต๋าภูสิน
รีวิวน้ำปลาร้าเนี่ยมันต้องว่าวอีสานจังสิค่ะคุณผู้ชม
มันจะเป็นจังใสไปชมคลิปโหลดด้วยค่ะ
ปลาร้าภูสินปลาแดกภูสินเด้อค่ะ
อีแม่ก็เฮ็ดให้เป็นตำบักแตงเลย
แม่บอกว่าบ่ได้ใส่ผงชูรสเลยค่ะ
เพราะว่าปลาร้าเพิ่นใส่มาให้แล้วปลาร้าเพิ่นใส่มาให้แล้ว
นี่ค่ะ อือหือ

บ่เป็นหยังค่ะ ความแซ่บผมสิลวงจั่งใดก็ได้ค่ะ

เออ เขาแซวคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
น้องโบเมลดากับเต่าภูสินเขาร่วมงานละครด้วยกัน

ละครจบไปนานแล้วนะคะมนรักหนองผักกะแยงค่ะ
แต่ว่าพอเขาให้มาลงรีวงรีวิวกันเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือกันค่ะ

ปลาร้ากับผงชูรสเข้ากันดี
แมนนะคะเขาบอกว่าตำบักแตงเนี่ยเป็นตาแซ่บแท้เนาะเอ่ยโบ
แซวปลาร้ากันจังสี่นะมันขายได้บ่
แซ่บจนผมลวงวาซ่านค่ะ

อย่างที่บอกไปคุณเต๋าภูสินเขามีธุรกิจเล็กค่ะ

แซ่บปนฮานะคะสมกับเป็นนางเอกคล้ายคำจริงคุณผู้ชม

ก็ดีค่ะ ถามหน่อยดีกว่านะคะรีวิวไปแล้วเนี่ย
ขายดิบขายดีจนแบบออเดอร์ถล่มทลายจริงหรือเปล่าเอาไปฟังค่ะ เอ่อน้ำเห็นในรีวิวแล้วน่าฮักหลายหลาย
ครับผมที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับน้องบอกว่า
เพราะว่าอันมีผงชูรสแม่นบ่ครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ของแซ่บของนัวนะครับ
ใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลายได้โบ ฝากช่องทาง
อันนี้เขาแซวกันเล่นนะคะ

อจบรายการเดี๋ยวไปกินตำแตงกันบ่

แซวเล่น ผมช่วงนี้ก็ล่วงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันช่วงนี้
คุณผู้ชมค่ะก็ไปติดตามผลิตภัณฑ์ได้นะตอนนี้ดาราก็มีนี่แหละน้ำปลาร้า